คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานที่กาลสินนะคะ
คือมีตำรวจเขาก็ขับรถตรวจราดูแลความเรียบร้อยไปเจอรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่แล้วลักษณะดูมีพิรุษ
ตำรวจก็เลยไปจอดรถขวางหน้าครับแล้วก็ลงมาขอตรวจค้นรถกระบะคันนี้นะคะ
ปรากฏว่าคนที่อยู่ในรถกระบะคันนี้ลงมาจากรถแล้วอาศัยจังหวะที่ตำรวจเผลอขึ้นรถตำรวจค่ะ
แล้วก็ขับรถตำรวจหนีไปเลย ตำรวจอะต้องไปขับรถของคนร้ายไล่ตาม ครับ
นี่นี่ตอนนี้ไปแล้ว แล้วคนร้ายหนีจากที่กาลสินไปโผล่ที่นครพนม
อันนี้คือภาพที่ด่านที่นครพนมนะคะครับภาพนี้บันทึกภาพเอาไว้ได้
เป็นด่านจุดตรวจคัดกรองในพื้นที่ตำบลหนองบ่ออำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
รถตำรวจที่คนร้ายชิงมาค่ะนี่ค่ะครับเป็นรถตำรวจแต่คนร้ายขับ
ฝ่าด่านไปเลยนี่นะคะลำดับเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานค่ะประมาณสักบ่ายสองครึ่ง
ตำรวจสพเขาวงที่กาลสินก็ขับรถตรวจดูความเรียบร้อย
ไปตามถนนสายนาคูกุชินารายพอไปถึงหน้าที่ว่าการอำเภอเขาวง
เจอรถกระบะต้องสงสัยอีซูซูสีส้มทะเบียนเจ็ด
กไก่ดชดาสี่สามหนึ่งกรุงเทพจอดอยู่ริมถนนหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ
ตำรวจจอดรถขวางหน้าเอาไว้ตำรวจลงมาจากรถขอไปตรวจค้น
กระบะต้องสงสัยผู้ชายวัยรุ่นที่ขับรถกระบะต้องสงสัย
ก็ฉวยโอกาสตำรวจเผลอลงมาจากรถตัวเองวิ่งหนีไปขึ้นรถตำรวจ
เพราะว่ารถตำรวจเนี่ยจอดสตาร์ทเครื่องเอาไว้กุญแจก็อยู่
ครับขับรถตำรวจหนีไปเลยค่ะตำรวจอะต้องขึ้นรถกระบะของคน
ร้ายแล้วก็ขับตาม หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจวิทยุแจ้งให้ช่วยกันสกัดจับ
รถตำรวจที่คนร้ายชิงไป คนร้ายขับรถตำรวจหนีไปตามเส้นทางจาก
อำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินไปพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ไปต่อที่อำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครแล้วเข้าสู่พื้นที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนม
ก็เลยได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ที่ด่านที่นครพนมอะค่ะ ครับ
ทีนี้ค่ะก็ต้องตรวจค้นรถกระบะของคนร้าย
รถกระบะของคนร้ายเนี่ยนะคะมียาบ้าสองมัดสี่พันเมตรอะ
นี่ไงนี่คือสาเหตุที่คนร้ายลงมาจากรถแล้วหนีอะครับ
ตำรวจสพเขาวงที่ขับรถไล่ตามพร้อมกับตำรวจสพนาแก่
ที่ร่วมกันไล่ตามเนี่ยนะคะไปเจอรถจอดอยู่ที่สรรเขื่อนของอ่างเก็บน้ำ
ในพื้นที่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมรถตำรวจที่คนร้ายชิงไปจอดอยู่ตรงนั้น
นี่ค่ะ แต่คนร้ายไม่ได้อยู่ในรถแล้วค่ะ วิ่งหนีเข้าป่าไปแล้วค่ะ นี่ ครับ
ผลตำรวจรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม
ก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบหาหลักฐานเกี่ยวกับคนร้ายและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
อันดับแรกที่ต้องตรวจสอบก็คือรถคันนี้ รถของคนร้าย ต้องตรวจสอบดูว่าใครเป็นเจ้าของรถ ครับ
เบื้องต้นตรวจสอบแล้วผู้ครอบครองรถคันนี้ คือนายพฤษอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมก็เรียกตัวในพจน์มาสอบปากคำ
พจน์บอกว่าผมขายรถคันนี้ไปตั้งหลายเดือนแล้วอืม
คนซื้อต่อไปกำลังผ่อนอยู่ชื่อว่านายจิรศักดิ์หรือนายออส
อายุสามสิบสองปีเป็นชาวอำเภอนาแก่ เจ้าหน้าที่ก็ขยายผล
นักข่าวตามไปถึงบ้านของนายจีรศักดิ์เลยนะครับ
ไปเจอนายบุญเริ่มอายุห้าสิบหกปีเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองคองหมู่ห้า
เป็นพ่อของนายจิรศักดิ์ พ่อของนายจิรศักดิ์บอกว่า
นายจีรศักดิ์ลูกชายพ่อไม่เกี่ยวกับคดีนี้แน่
เพราะตอนนี้อยู่ในคุก ถูกจับคดียาเสพติด
คดีคือเสพยาบ้าอยู่ในคุกเรือนจำกลางนครพนม
ตั้งแต่เดือนมีนาคมยังไม่ออกมาเลยแล้วจะมาก่อเหตุได้ไง
ขับรถคันนี้ไม่ได้ เออจะมาก่อเหตุได้ไง
พ่อเลยบอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย อืม
อันนี้มันเป็นคนละเรื่องเลยครับส่วนรถก็ไม่ใช่เลย
คนละสีไปเลยส่วนรถของลูกชายที่ซื้อออสก็เป็นรถ
อีซูซูรุ่นเก่าเก่าสีเขียวแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่บ้านอยู่แล้ว
อันนี้มันเป็นข่าวโคมลอยไม่ใช่เรื่องจริงเลยครับ
เดี๋ยวนี้ออสอยู่ที่ไหนครับท่านเนี่ย ตัวนี้อยู่เรือนจำ
จนไปติด ติดคดีขับแล้วเสพแล้วขับ ก็อีกสองเดือนก็ได้ออกมาแล้ว
ไปไปมามาก็ไม่ใช่นายจิรศักดิ์ตามที่คุณพ่อบอกจริงนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกกันตพัฒน์ภาคธรรม
ผู้กำกับสพเขาวงบอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายชัดชยะนันอายุสี่สิบปีเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับเคยมีประวัติถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วสามรอบ
พ้นโทษเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ออกหมายจับนะคะ
แต่ทีนี้ค่ะผู้ที่มีชื่อครอบครองรถกระบะคันสีส้ม
คนที่ถูกกล่าวอ้างว่าซื้อรถกระบะคันสีส้มไปก็ต้องตรวจสอบเชิงลึกเพื่อขยายผลด้วยนะคะ
ว่าเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงหรือเปล่าค่ะอืมโอ้โหแต่คนร้ายแบบเออหลายทอดแล้วอุกอาจจริงจริงอะ